คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าถูกผู้ชายตามจีบ
เหมือนคลั่งรักเธอมากเลยตามจีบแล้วจีบไม่ติดสุดท้าย
มาทุบรถเธอเสียหายแล้วก็มาขู่ฆ่าด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเกือบตีสี่สามสิบกรกฎาคมเนี่ยค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านสเต็กแห่งหนึ่งนะคะแถวแถวรัชดาพิเศษซอยสาม
จะมีผู้ชายในฟ้งอายุ สี่สิบสอง ไปเช่ารถแท็กซี่สีส้มขับมาก่อเหตุ
ไปเช่ารถเพื่อมาก่อเหตุนะคะมาจอดข้างรถของผู้หญิงท่านนี้ค่ะ
นางสาวสิริวัลอายุสามสิบสามหรือคุณปุ๋ยนะคะ แล้วผู้ชายคนนี้ลงจากรถ
หยิบก้อนอิดที่พื้น ปลาใส่รถของผู้หญิง นี่นะคะเห็นก้อนอิฐที่อยู่ที่พื้นไหมคะ
แล้วคือเนี่ยปลาใส่ นึกว่าจะจบแค่นี้ใช่ไหมคะ

มันไม่จบเดี๋ยวคุณผู้ชมดูต่อนะคะ
ผู้ชายคนนี้ ถอยรถกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่จบจริงๆ
เดี๋ยวเขาจะถอยกลับมาถอยกลับมาแล้วไปหยิบก้อนอิดก้อนเดิมอะน้องก๊อฟคุณผู้ชม

แล้วปลาไปที่กระจกหน้ารถของผู้หญิงจนได้รับความเสียหายกระจกแตก
ประตูฝั่งที่นั่งข้างคนขับมีรอยบุบเนี่ยคว้าอีกรอบค่ะ
ก้มหยิบแล้ว

นี่ไปจีบเขานะ แล้วเขาไม่ไม่เล่นด้วยจีบไม่ติดแล้วทำแบบนี้เหรอคะ

นี่ครับถือไว้แล้วก็ทุบเลย
คุณผู้ชมค่ะแล้วหลังก่อเหตุเสร็จนี่ปลาแล้วค่ะ
หลังก่อเหตุเสร็จนะคะ มีชายกับหญิงเดินออกมาจากร้านอาหาร
แล้วบอกให้ผู้ชายคนนี้ขับรถไปส่งหน่อยเพราะว่าเขาเช่าแท็กซี่มาใช่ไหม
ผู้โดยสารก็นึกว่าเป็นคนขับแท็กซี่ไม่รู้ว่าเขาไปก่อเหตุอะไรไว้

ผู้ชายคนนี้ในฟ้องคนนี้ก็รับผู้โดยสารสองคนไปส่งถึงที่หมาย

เนียนเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ปกติเหมือนเมื่อกี้นี้ไม่ได้ทำอะไรเอาไว้

คุณผู้ชมคะและในฟงค์ผู้ชายคนนี้กลับไปที่คอนโดตัวเองแถวแถวท่าพระ
จนตอนเช้าอะค่ะคุณปุ๋ยผู้เสียหาย ไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวางนะคะ
คือคดีมันไม่คืบอะค่ะเธอบอกว่าคดีมันไม่คืบ
แล้วตอนนี้เธอต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดภาวะหวาดระแวงกลัวว่าจะหวนกลับมาก่อเหตุ
แล้วกลัวว่าเหตุการณ์มันจะรุนแรงกว่าที่ให้คุณผู้ชมดูภาพในกล้องวงจรปิดไป
อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องให้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เราไปคุยกับคุณปุ๋ยหญิงสาวผู้เสียหายค่ะ
เธอบอกว่าเนี่ยเปลี่ยนกระจกหน้ารถแล้ว
คือกระจกมันแตกอะแล้วช่วงนี้ฝนตกเนาะ ไม่เปลี่ยนไม่ได้ครับ

กระจกหน้ารถก็เลยไม่เห็นร่องรอยนะคะว่ามันแตกเสียหายขนาดไหน
ก็จะมีแค่รอยบุบข้างรถ
เธอบอกว่าก่อนที่ในฟ้องจะเอาก้อนอิดมาทุบกระจกรถเธอ
เอาอิดมาครูดรอบรถเธอเนี่ยนะ
เคยเป็นลูกค้าร้านอาหารของเธอแถวแถวท่าพระ
เธอก็คุยกับในฟ้องตามปกติในฐานะเจ้าของร้านกับลูกค้า
ยืนยันว่าไม่ได้คุยเชิงชู้สาวชอบพออะไรเลย
ไม่ได้แบบให้ความหวังอะไรในฟ้องเลย
มิถุนายนที่ผ่านมา ในฟ้องมาขอไลน์
มาบอกว่าขอให้เธอจ่ายค่าไฟให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจะให้เงินสด โทรศัพท์ผมเสีย ครับ
จ่ายค่าค่าไฟผ่านมือถือไม่ได้จ่ายให้ผมหน่อย

ในฟงค์ก็เหมือนกับได้ไลน์เขาไปแล้วด้วยไง ครับ
ก็คุยส่งไลน์หาเธอบ้างอะไรบ้าง
เธอบอกว่าเธอก็ตอบไปในฐานะเจ้าของร้านกับลูกค้า
ก็จะตอบแบบกลางค่ะคุณผู้ชม
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะอะไรแบบนี้นะคะ

เธอบอกว่าเธอก็เลยไม่ค่อยได้ตอบข้อความของในฟ้อง
ในฟ้องโกรธเฉยเลยอะ
ด่าเธอด่าแบบหยาบคล้ายสารพัดด่าผ่านไลน์นะคะ
แล้วก็อ้างว่าตัวเองทำงานบริษัทใหญ่โตระดับประเทศ
หน้าที่การงานดีส่งบัตรพนักงานมาให้ดู
เธอบอกเธอก็งงไม่รู้เลยว่าที่ทำงานที่บอกมีจริงหรือเปล่า

ช่วงวันที่หกกรกฎาคมเธอตัดสินใจด่ากลับค่ะ

ไปแจ้งความที่สอนอตลาดพลู

ตำรวจบอกไม่รับแจ้งคดีมันไม่มีมูล

บอกไปเจอกันที่สอนอตลาดพลู

บอกเนี่ยไปเจอที่สอนอตลาดพลู
อย่างนั้นเดี๋ยวจะตามไปที่คอนโด เช้าวันถัดมา ยี่สิบห้า กรกฎาคม โอ้โห
คุณปุ๋ยผู้เสียหายเลยตอบกลับไปว่าที่ด่าคนอื่นด่าได้
พอโดนด่าคืนรับไม่ได้เหรอ ในฟ้งโมโหนักไปอีกนะคะ
ไลน์ขู่ฆ่าเธอค่ะบอกว่าจะฆ่าเธอหกวิธี
บอกวิธีการฆ่าด้วยนะ หนึ่งจะเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผา
สองฆ่าหันศพ สาม ตัดหัว สี่เอาน้ำกรดสาดหน้า ครับ
ห้าเอามีดจ้วงแล้วควักไส้ออกมา หกเอาปืนจ่อหัวยิงหัวเลย
แต่เขาพูดหยาบกว่านี้นะคะในข้อความมิ้วขออ่านเท่านี้ก็แล้วกัน
ส่งไปแบบนี้น้องก๊อฟคุณผู้ชมค่ะ คุณปุ๋ยบอกก็ตกใจ ครับ
ไม่กล้าตอบไม่กล้าตอบโต้อะไรยี่สิบเก้ากรกฎาคมในฟ้องขู่อีกค่ะ
บอกว่ามีปืนนะมีมีดนะแค้นนี้ต้องชำระ ต้องเอาเลือดหัวมันล้างเท้า

แล้วเอาก้อนอิดทุบรถตามที่ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไป
แล้วก็ไปกบดานอยู่ที่คอนโดมิเนียมของตัวเองแถวท่าพระ

เดือนแรกที่เขามาทานข้าวเขาดูสุภาพดูดีนะคะ
แต่หลังจากที่ขอไลน์ปุ๋ยไปนะคะ
เขามีพฤติกรรมที่แย่มาก
เราปฏิเสธเขาตั้งแต่แรกชัดเจนแล้วว่าเราไม่ชอบ

ไหนจะอนาคตไหนจะงานปุ๋ยอีก

แล้วผู้หญิงทุกคนโดนเหมือนปุ๋ยแน่ปุ๋ยมั่นใจ
อยากให้ผู้หญิงทุกคนลุกขึ้นมาสู้ด้วยค่ะ

ตราบใดที่ยังจับผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีไม่ได้

ใช่ค่ะน้องก๊อฟไม่รู้จะทำอะไรหนักกว่านี้หรือเปล่า

ขอเช่าเพื่อไปก่อเหตุเอาอิดไปทุบ
รถผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายอะ
คุณประภาษณ์ไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวางนะคะ

เขาไม่รู้เรื่องว่าเช่าไปแล้วจะไปก่อเหตุอะไร
คุณประภาษณ์ก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้

ในโฟงมาตีสนิทด้วย
ก็เห็นว่าในฟ้องท่าทางน่าไว้ใจ

อ้างว่าขอเช่าแท็กซี่ต่อจะขับไป

แล้วก็เช่าขับไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล

แม่ผมป่วยหนักมากเลยอยู่โรงพยาบาล

สงสารเขา อยาก ครับ
ให้เขามีอาชีพก็เลยให้เช่ารถ

ไม่ได้เช่ารวดเดียวแบบหลายวันต่อเนื่องอะค่ะ

ที่ทำให้คุณประภาษณ์เดือดร้อน
กราบเท้าขอโทษ
นี่นะคะคือสหกรณ์แท็กซี่
ที่คุณประภาษณ์เป็นผู้เช่ารถคันนี้อยู่เขารู้เรื่อง
ก็ฉีกสัญญายึดรถคืน
เพราะในสัญญาคือห้ามให้คนอื่นเช่ารถต่อ
คุณประภาษณ์เลยผมซวยไปด้วยเลย
ผมซวยเลยเครียดเลย
ไม่คิดว่าการสงสารคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นทำให้ตัวเองเดือดร้อน

ผมก็ไม่มีรถไปขับหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
จะได้คุณจะได้มีรายได้นะคุณจะได้ไปทำใบขับขี่คุณจะได้ไปหาอู่ขับเพราะตอนนั้นเขาไปสมัครอู่แล้วมันขับไม่ได้ใบขับขี่เขาขาดซึ่งเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องไม่เท่าไหร่แถมตัวเองต้องสวยด้วยไม่มีงานทำตกงาน ลำบากเข้าไปอีก เครียดไหมครับพี่ อ้าวเครียดสิครับคุณไม่มีงานทำคุณไม่มีรายได้คุณเครียดไหมตอนนี้ผมเดือดร้อนมากกว่าคนอื่นเลย เพราะหนึ่งไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้
เงินทุนที่จะไปหารถใหม่ก็ไม่มี

คุณประภาษณ์แบบเสียงรื้นแบบน้ำตาคลอขึ้นมาเลย
ก็สหกรณ์แท็กซี่เขาบอกว่าห้ามให้เช่าต่อ

คุณประภาบอกก็สงสารฟ้องเขา
ก็ให้เช่าต่อแบบไม่กี่วัน

ตอนนี้เลยเสียหายกันสองคนนะคะ
ก็คุยกับตำรวจว่าจะเอายังไงดี
ฟ้งโทรไลน์มาหาคุณประภาษณ์ค่ะ

บอกว่าไม่มีเงินชดใช้ค่าซ่อมรถให้นะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยเรียกแสนห้าไม่มีเงินจริง

คุณประภาษณ์ก็เลยถามว่าแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ทำไม
ฟ้องบอกว่าแค้นค่ะ
ฟ้องอ้างว่าแค้นผู้หญิงคนนี้
หลอกให้เลี้ยงข้าวหลอกให้เลี้ยงเบียร์

ครับ ไม่ได้ครับ ผมว่าผิด ผมว่าผิดจริง ผมยอมรับไอ้เรื่องที่ว่าผมไปทุบกระจกรถมันนะผมทำจริง ผมยอมรับ แต่ว่ามันทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปไง มันไม่ใช่ว่าคนคนคนบ้าที่ไหนอยู่ดีๆจะเอาเอาไปทุบกระจกรถคนอื่นอะมันต้องมันต้องมีคือผมผมทำ
เนี่ยเพราะว่าเพราะว่าผมผมต้องการแก้แค้นมันมันมันมาเหยียด
แล้วเราไปแล้วเราไปทำอะไรไปทุบทำ

โหไงก็คือก็คือทำผมทำด้วยความแค้นไงโมโหว่าผมผมให้มันผมให้เงินมัน ผมให้เงินมัน ผมให้เสื้อมันให้
อ้าวในฟงค์ให้ข้อมูลอีกมุมนึง
แต่คุณปุ๋ยฝ่ายหญิงที่เป็นผู้เสียหายบอกว่า
ที่เสียงในโฟ้งที่ได้ยินผ่านทางโทรศัพท์

ฟุ้งไม่เคยเลี้ยงข้าวเธอเลยนะคะ

เดี๋ยวจะมาเจอตำรวจสอนอห้วยขวาง